ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับมีรถเมย์นะเขาก็ถ่ายเอาไว้
ขับอยู่ข้างหน้าแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นนะ นี่ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าคลิปของผู้ที่อยู่บนรถเมย์เนี่ย
เขาถ่ายไว้ได้แบบนี้ขับช้านะไม่เร็วนะคุณเขียนมาสอน
เหมือนกับขับป่วนขับกวนอะ บางทีการขับรถช้าจนเกินไปก็อันตรายนะคะ
อืมเนี่ยแต่แล้วก็เบรก ใช่ไงแบบนี้มันอันตรายไงคะ
เบรกแล้วก็ไปอีกแต่ไปแบบช้า ๆอ่าเดี๋ยวไปดูกันหน่อยดูกันหน่อย ค่ะ
ก็เรียกมาลงมาคุยมันก็ไม่ลงมาคุย
ปล่อยมัน
เรียก มันยังกล้าทำเลยอะ เออมันท้าทายนะเนี่ย
ไปไว้ไปมานั่นกันมา
นี่ฮะ เขานับครั้งกันเนี่ยสามครั้ง
ค่ะ ที่เบรกจึ๊กเหมือนจงใจจะให้รถเมย์ไปชนท้ายเขาเนี่ย

คนที่ถ่ายคลิปคนที่อยู่บนรถเมย์เนี่ย
ไม่รู้ว่าจะเป็นผู้โดยสารเป็นกระเป๋ารถเมย

บอกให้ใจเย็นอย่าไปชนเขานะใจเย็น
แต่ต้นสายปลายเหตุก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้นะ
ว่าก่อนที่จะเกิดคลิปเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
รถเมคันนี้คือรถเมษายหนึ่งสามเก้านะครับท่านผู้ชมครับ
วิ่งระหว่างรามคำแหงสองบางนา

ก็ไปเจอเหตุการณ์นี้บนทางด่วนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
เบรกตัดหน้าเหมือนจะให้ชนอยู่สามครั้ง มีครั้งที่หนึ่งเราก็นับครั้งให้เลย
ครั้งที่หนึ่งรถเมย์เขาก็ต้องช้า แต่พี่เขาก็ช้าเหลือเกิน

รถเมย์ก็แบบเราออกซ้ายก็ได้ออกขวาก็ได้เขาก็ตามปาดหน้าไปหมด
เบรกอีกรอบที่สอง ครั้งที่สามอีก ครั้งที่สองไปแล้ว นี่
ใช่แต่นี่เขาตั้งใจจะอยู่ข้างหน้ารถเมคันนี้แต่ก่อนหน้านี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไง ใช่
คือเราเพิ่งมีปัญหากับรถเมคันนี้มาอันนี้รู้อยู่แล้วก็ออกมาชี้แจงได้นะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าคนที่เขาโพสต์คลิปเนี่ยบอกว่า
เพราะว่าจุดนั้นจะมีตำรวจเขายืนจัดการจราจรอยู่
พี่เขาก็เร่งเครื่องหนีไปเลยนะฮะ

เข้าซ้ายเขาก็เบียดซ้ายอย่างนี้นะครับ
คนขับรถเมย์ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้เนี่ย
พอเจอจุดที่เจอตำรวจเนี่ย เขาก็ จอดซ้ายเลย พี่ ค่ะ
ก็ไปแล้ว ก็พยายามแจ้งกันบอกพี่สกัดจับให้หน่อยคันนี้คันนี้
แบบเนี้ยแต่ไม่ทันฮะไม่ทันก็ไปไหนแล้ว
ก็ไม่รู้ เราก็อยากรู้นะว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ จริง
พี่ฟอร์จูเนอร์สีขาวคันนี้เออชี้แจงหน่อยก็ดีนะ

จะได้รู้ว่าเออก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรยังไง
นะคะแต่ก็ยังดีคนขับรถเมย์ก็ใจเย็นนะคะ